ตำรวจนายนี้เมาเอารู้ได้ยังไงว่าเขาเมาเอาเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
แต่ที่แน่คือเขาขับรถไปชนท้ายรถกระบะแล้วไปชนเสาไฟฟ้าด้วยครับ
นี่แหละครับเมื่อสักครู่ถ้าเห็นแวบๆเหมือนท่านเต้นด้วยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาถนนสายสุรินทร์ศรีขอรภูมินะครับ
ตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะของนายชาญเจริญยิ่ง

สภาพด้านขวานะครับไฟเนี่ยแตกยางแล้วก็ล้อแม็กก็แตก
ห่างออกไปประมาณสิบเมตรนะครับพบรถอเนกประสงค์สีเงินตกอยู่ข้างทาง
สภาพด้านหน้าชนกับเสาไฟใช่ไหมแล้วคานบนเสาไฟฟ้าเนี่ยมันถึงขั้นหักเลยนะ
ทำให้ไฟดับเป็นวงกว้างในรัศมียี่สิบกิโลเมตรครับ
ส่วนคนขับติดอยู่ในรถนะครับเจ้าหน้าที่นำตัวออกมา
พบว่าท่านเป็นตำรวจนะครับตำแหน่งรองผู้กำกับการสอบสวน
สพขวาวสินรินนะครับตำรวจนายนี้เนี่ยนะครับ
เมาฮะพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็ตะโกนด่าทีมข่าว
ลักษณะที่จะเข้ามาทำร้ายด้วย กู้ภัยปฐมพยาบาลนะครับ
แต่ว่าตำรวจนายนี้ไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาล
แล้วก็เมื่อภรรยามาถึงที่เกิดเหตุก็พาตัวสามีนะครับขึ้นรถแล้วบอกว่า
เดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลทั้งทั้งที่มีร้อยเวรสพเมืองสุรินเนี่ย
อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนายชาญเจริญยิ่งเจ้าของรถกระบะเนี่ย
เล่าบอกว่าเขามาจากไซส์งานก่อสร้างจะกลับบ้าน
พอมาถึงที่เกิดเหตุรถกระบะนะครับก็โดนชน
โดนชนจนรถพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยจากนั้นก็เห็นรถคู่กรณีพุ่งเข้าเสาไฟอย่างแรงเลย
เพราะดีนะครับที่เขากับเพื่อนนะครับไม่เป็นอะไรมาก
ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับไปที่สภ.ขวาวสินรินนะครับไปขอพบกับท่านผู้กำกับ
แต่ท่านไปราชการต่างจังหวัดครับหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวนะครับ
ก็ไปที่สพเมืองสุรินทร์เพื่อถามความคืบหน้าของคดี
เจ้าหน้าที่แจ้งว่ายังไม่ได้ตั้งข้อหา
อ้าวแล้วครับกับทางรองผู้กำกับการสอบสวนท่านนั้นนายนั้นนายนั้นนะ
ต้องรอรายงานผลจากโรงพยาบาลก่อน
แล้วในส่วนของการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลนั้น
ได้มอบให้ทางโรงพยาบาลสุรินทร์เป็นผู้ดำเนินการครับ